อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่พัทยานะคะมีพ่อครัวจะเรียกว่าเป็นเชฟก็ได้คนหนึ่ง
คือเขาไปทวงเงินเดือนที่ค้างอยู่กับโรงแรมที่เขาทำงานอยู่แต่ไม่ได้ไปทวงเงินมือเปล่านะคะ
ข้างหนึ่งมีเหล็กแหลมอีกข้างหนึ่งมีมีดค่ะเอาอาวุธไปทัวร์เงินด้วย
แล้วก็ไปโวยวายค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการแจ้งตำรวจ
พอตำรวจสายตรวจมาถึงไม่รู้ว่าอีท่าไหนอะค่ะตำรวจยิงสวนเข้าไปจนทำให้พ่อครัวรายเนี้ยตายคาที่เลย
ค่ะญาติของผู้ตายบอกว่าตำรวจระงับเหตุแบบเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ใช่เขาก็เลยอยากจะมาร้องขอความเป็นธรรมว่าทำไมต้องถึงขั้นฆ่าน้องเขา
ลองไปฟังกันหน่อยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไล่เรียงลำดับจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์
สอบถามจากเจ้าหน้าที่ว่ามันเกิดอะไรเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลนาเกลือ
ก็ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นลานจอดรถทัวร์หน้าโรงแรมนะคะก็พบร่างของนายประจักษ์ชัยสิริเวชอายุสามสิบห้าปี
เชฟของโรงแรมค่ะนอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่มีร่องรอยถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่หัว
เลือดเนี่ยไหลนองพื้นขออภัยนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเป็นทางยาวเลยค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนสองปลอกตกอยู่มีมีดแล้วก็เหล็กแหลมตกอยู่ใกล้ใกล้กับศพด้วย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็บันทึกภาพเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้วค่อยเคลื่อนย้ายศพนะคะ
สอบถามพี่ชายของผู้ตายนายสมใจสิริเวศค่ะเขาบอกว่า
ไปถามคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า
น้องชายเขาเนี่ยทำงานเป็นพ่อครัวเป็นเชฟอยู่โรงแรมนี้มาประมาณสามปีแล้ว
วันเกิดเหตุน้องชายมาทวงเงินเดือนที่ค้างอยู่กับทางโรงแรมเนี่ยค่ะ
แต่อย่างที่บอกเขาไม่ได้มามือเปล่าไงถือมีดมาถือเหล็กแหลมมาแกว่งไปไกลมา
คนก็ตกใจอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยโทรหาตำรวจนะคะ
พนักงานโรงแรมแจ้งเจ้าหน้าที่มา พอตำรวจได้รับแจ้งปุ๊บ
อ้าวก็มาที่เกิดเหตุเลยเป็นตำรวจสายตรวจ
มาถึงหน้าโรงแรมก็เจอกับน้องชายก็คือนายประจักรชัยเนี่ยค่ะ
ยืนถือมีดกำลังอารวาสอยู่เลยตำรวจก็บอกใจเย็นเย็นใจเย็นนะ
ให้วางอาวุธลงนายประจักรชัยก็วางทั้งเหล็กแหลมวางทั้งมีดลงแล้วนะ
ตำรวจก็เลยเข้าประชิดตัวแล้วก็กำลังจะใส่กุญแจมือ
ปรากฏว่าเขาแค่ทำทีเป็นวางค่ะ
พอตำรวจเข้าใกล้เนี่ยเขาคว้ามีดจะแทงตำรวจ
ตำรวจเลยยิงสวนไปหนึ่งนัดเท่านั้นแหละแต่มันเข้าที่หัว
ล้มลงเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะฝ่ายพี่ชายบอกทำใจไม่ได้
กับการที่ต้องเสียน้องชายกระทันหันแบบนี้น้องชายไม่ได้ไปฆ่าใครตาย
ไม่ได้ทำอะไรที่มันรุนแรงเลยทำไมต้องยิงเขาด้วย
และที่สำคัญน้องชายยังมีลูกเล็กที่ต้องดูแล
คือมันตอนนี้มันผมทำใจไม่ได้นะต้องมาเสียน้องชายก็เขาไม่ใช่ว่าเป็นพวกอาชญากรรมหรือว่า
เราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มลงพื้นที่ไปก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงแรม

ในโรงแรมก็บอกแค่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับผู้จัดการโรงแรมนะคะซึ่งผู้จัดการโรงแรมคนนี้เป็นคนเดียวกัน
กับที่โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเพื่อให้ตำรวจเข้ามาระงับเหตุ
ผู้จัดการโรงแรมบอกว่าผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นพ่อครัวของร้านอาหารที่ไปเช่าพื้นที่ขายอาหารในโรงแรม
เขาไม่ใช่พ่อครัวของโรงแรมโดยตรงนะคะและประเด็นที่ว่าผู้ตายมาทวงเงินกับทางโรงแรม
จากการตรวจสอบกับร้านอาหารที่ไปเช่าอยู่ในโรงแรมเนี่ยร้านอาหารยืนยันว่าให้เงินกับผู้ตายไปเรียบร้อยแล้ว
เซ็นรับเงินกันไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นทีเนี้ยก็เลยไม่รู้อะค่ะว่า
ทำไมผู้ตายถึงไปอลวาดอยู่ในโรงแรมแบบนี้เพราะจะบอกว่าไปทวงเงินก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเงินก็ได้ไปหมดแล้ว
ทีนี้ก็ต้องไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรมทุกโรงแรมต้องมีต้องมีกล้องอยู่แล้วแต่คุณผู้ชม ไม่รู้มันโชคร้ายหรือมันอะไรอะ
คือตัวบันทึกภาพของกล้องวงจรปิดมันเสียกล้องไม่ได้เสียแต่ตัวบันทึกมันเสียมันเลยไม่ได้บันทึก
คือ ย้อนไปดูไม่ได้เออย้อนดูไม่ได้ทีเนี้ยก็เลยไม่เห็นน่ะนะคะแต่ว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ไประงับเหตุเนี่ย
มีการ ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเนี่ยในคลิปอะนะคะจะเห็นว่าตัวผู้ตายเนี่ย
ขึ้นไปเกือบทุกชั้นของโรงแรม แล้วเนี่ยไปไล่เคาะประตูห้องของลูกค้าที่พักอยู่ในโรงแรมอะ
เคาะแบบนี้ไปเรื่อยภาพนี้เห็นชัด
รอปภของโรงแรมบอกว่าเอาไม่อยู่จริง
กับพฤติกรรมที่มาอารวาสมาไล่เคาะไปตามห้องต่าง
ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะคะ
เขาขึ้นไปถึงชั้นไหนอะครับพี่หรือว่าแค่ชั้นล็อบบี้

อาการเขาก็ผมไม่แน่ใจนะผมแค่บอกไม่ได้ตรงจ่ายเงินเนี่ยผมได้เช็คแล้วนะทางร้านเขาได้จ่ายแล้วมีการเซ็นรับแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลทางญาตินะ ซึ่งเรื่องนี้ความคืบหน้าของคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาบอกว่า
สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วทั้งรอปภพนักงานโรงแรมญาติของผู้ตาย
ตอนนี้อยู่แค่ว่ารวบรวมหลักฐานส่วนอื่นเพิ่มเติมค่ะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นเองนะคะ
แต่พอตรวจสอบข้อมูลทะเบียนประวัติอาทยากรไปเนี่ย นายประจักษ์ชัยผู้ตายอะค่ะมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อนด้วย
คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาเคยถูกสภ.เมืองบึงกาฬจับข้อหาครอบครองยาเสพติด
ส่วนตำรวจที่เข้าระงับเหตุจะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เบื้องต้นยังคงมองว่าเป็นการป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
แต่จะดำเนินการสอบสวนทางวินัยและแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็จะมีการพิจารณาตามพยานและหลักฐานอีกครั้ง
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะว่าผู้ตายเข้าไปอารวาสในโรงแรมทำไม
เมาหรือเปล่าเพราะว่ามีประวัติเรื่องของยาเสพติด
แต่ญาติของผู้ตายก็บอกว่าถึงแม้ว่าตำรวจจะระงับเหตุ
ฝ่ายคนร้ายมีแค่มีดไงตำรวจใช้ปืนยิงไปส่วนอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ที่หัว
ไม่ต้องถึงขั้นให้เขาตายอะไรแบบนี้เดี๋ยวตามความคืบหน้าให้ต่อ